ก่อนหน้านี้คือศิลปินในจังหวัดเชียงรายเขารวมตัวกัน
เพื่อที่จะวาดภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยรวบรวมหน้าตาของบุคคลสำคัญต่าง
โดยมีการวาดภาพถึงเหตุการณ์สำคัญต่าง
แล้วก็เป็นภาพที่ค่อนข้างใหญ่
เขาวาดอยู่กันที่เขาเรียกว่าขัวศิลปะในตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงราย
ความคืบหน้าตอนนี้บอกว่าเหลือแค่การเก็บรายละเอียดเท่านั้นเอง
รายละเอียดที่เหลืออยู่นี่บอกแค่ หนึ่ง
ก็คือภาพของช่วงของการแถลงข่าวนะคะ
ที่ขัวศิลปะบ้านขัวแคร่ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงราย
เพื่อที่จะรำลึกถึงเหตุการณ์ที่หมูป่าติดอยู่ในถ้ำเนี่ยนะคะ
นายสุวิทย์ใจป้อมนายกสมาคมขัวศิลปะ
กล่าวว่าการวาดภาพตอนนี้เสร็จแล้วร้อยละเก้าสิบเก้าเหลือเก็บรายละเอียด
รายละเอียดก็คือภาพสุดท้ายที่กำลังวาดเป็นบรรยากาศ
ช่วงของการแถลงข่าวในรายการเดินหน้าประเทศไทย สิบแปด กรกฎาคม
ที่ผ่านมาเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมลงไปในภาพนะคะ
เพื่อให้ทุกอย่างครบสมบูรณ์ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ

วันนี้เป็นวันที่แปดที่เราจะเริ่มทำงานกันอีกนะครับ
เราทำมา ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ แล้วครับ เจ็ดวันที่ผ่านมานะครับ
เราก็ได้รายละเอียดเยอะภาพเนี่ยไปก้าวหน้าไปพอสมควร
ถ้าประเมินแล้วเนี่ยผมคาด เดาไว้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ที่เหลือเนี่ยจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ
อย่างเช่นภาพตอนสุดท้ายที่มีเด็กแถลงข่าวบรรยากาศเด็กแถลงข่าวนะครับ
ก็จะเป็นมานั่งเรียงกันอย่างเงี้ย
เราก็มีการปรับแก้ไขเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์
และทันและให้ดีที่สุดครับ
เพื่อให้ภาพที่สมบูรณ์ออกมาแล้วดูแบบ
ตั้งแต่เริ่มแรกจนสุดท้ายแล้วเนี่ย
เราจบแบบ มีความสุขกันทุกคนทุกฝ่ายครับ
จะเอาไปไว้ที่สาลาแห่งใหม่ที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ซึ่งตอนนี้ก็หลังจากที่มีปฏิบัติการนะคะ
ก็พังไปบ้างเสียหายไปบ้างตอนนี้กำลังทำใหม่อยู่นะคะ
ว่าจะใช้เวลาประมาณสี่เดือน
ใครที่จะไปเที่ยวที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
หลังจากนี้ที่เขาเปิดหลังจากฤดูฝนไป